สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจูด้งครับตอนนี้ผมยังอยู่ที่น้ำตกเสาหินอัคนีหรือน้ำตกซับพลูครับครั้งที่แล้วโอ้โหกว่าจะเข้ามาได้แต่ว่าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปตรงนี้เลยฮะโอ้โหดูเส้นทางเลยฮะลำบากกว่าตอนนี้แล้วอีกคุณผู้ชมครับโอ้โหแล้วหินร้อนๆแบบนี้มาดูว่าผมจะขึ้นไปได้ไหมตามผมมาเลยครับ

นี่ฮะโหเหมือนปีนปีนเขาเลยคุณผู้ชม

ปึ๊บอืม

ครับ
ครับคุณผู้ชมครับสังเกตว่าตรงนี้นะครับ
มันจะเป็นหินสลับกับทรายนะเป็นหินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ
เดินลำบากนิดนึงต้องย่อยุบย่อยุบนะฮะ

แต่ว่าถ้าสังเกตหินตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหม
นี่ฮะ จะคล้ายๆกับเกล็ดพญานาคเลยนะคุณผู้ชม
อารมณ์เหมือนพญานาคกำลังเลื้อย
ขึ้นไปบนน้ำตกแบบนี้ฮะสวยงามมากเลย

น้ำแรงมากเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเดินไปต่อนะครับ
อ่าโอ้โหหินใหญ่มาก

นอกจากที่นี่เนี่ยจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแล้ว
ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยาด้วยนะครับ
ได้ข่าวว่ามีนักธรณีวิทยา
เขาเอาหินไปทดลองไปฝานฝานฝานจนหินเนี่ยบาง
เสร็จแล้วเขาไปดูว่าเอ๊ะเขามีแร่ธาตุอะไรบ้างนะ
ปรากฏว่าอาจจะมีเพชรหรือพลอยได้ฮะ

ถ้าใครชอบในเรื่องของธรณีวิทยา

เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้กำลังอยู่ที่ชั้นสามนะฮะ

เฮ้ยทึบโอ้โหยังได้ฮะคุณผู้ชม
ดูดิหินเขาเรียงกันแบบนี้อาชิบอาชิบอาชิบ

แต่ว่าชั้นที่สี่เป็นยังไงไม่รู้
ต้องขึ้นไปอีกครับไป อ่า เฮ้ยตรงนี้ขึ้น
หน่อยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห คุณผู้ชม
อย่างได้ครับสวยมากๆเลยทีเดียวตรงนี้ยิ่งมองจากมุมนี้ยิ่งสวยงามมากเลยนะฮะดูสิฮะสายน้ำทั้งสองสายปึ๊บมาประกบกันสวยงามมากจริงนี่ปรบมือให้เลยฮะคุณผู้ชมมาดูวิวข้างบนว่าจะสวยขนาดไหนครับตาม
ขึ้นมาถึงชั้นบนสุดของน้ำตกเสาหินอัคนีแล้ว เย่โหชั้นบนมา
สวยมากเลยทีเดียวตรงนี้
ชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์